และแน่นอนวันนี้วันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อย
เป็นวันสำคัญสำหรับประสบกรณิกรชาวไทยทุกคนด้วย
ดังนั้นไทยรัฐทีวีและเช้าสดใสของเรานะครับ
อนุญาตที่จะนำเรื่องราวดีมาบอกกล่าวให้คุณผู้ชมได้ทราบกัน
ตั้งแต่ช่วงต้นของรายการเช้าสดใสเลยล่ะครับ
ใช่ค่ะ รวมทั้งเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะ สวมใส่เสื้อสีเหลืองกันด้วยนะคะ
วันนี้นะคะส่วนช่วงแรกของเช้าสดใส
เรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับวันสำคัญในวันนี้ค่ะ
ก็เป็นวันเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนื่องในโอกาสครองสิริราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี
วันที่ เก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะคะครับ

ไปทำความรู้จักกับความหมายของตราสัญลักษณ์
ฉลองสิริราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปีกันค่ะ อักษรพระปรมาภิไธย ภปรสีเหลืองนวลทอง เป็นสีประจำวันพระบรมราชสมภพ ขอบริมอักษรสีทอง บนพื้นสีขาบเข้ม หรือน้ำ
เงินแก่เป็นสีประจำสถาบันพระมหากษัตริย์
ภายในกรอบลายทองปนนาคมีลายเนื่องสีทองมากกว่าเจ็ดสิบดวง
เป็นการถวายพระพรให้ทรงสถิตดำรง
ในสิริราชสมบัติมากกว่าปีที่
ยิ่งกว่าพระมหากษัตริย์พระองค์ใด
และกรอบลายทองปนนาคนี้สถิตอยู่ภายใต้พระมหาพิชัยมงกุฎ
ประกอบพระอุณาโลมสีทองแวดล้อมด้วยพระแสงขันชัยศรี
และพระแทร่จามรีอยู่เบื้องซ้ายแห่งพระมหาพิชัยมงกุฎ
มีฐานพระกรและพัชนีฝักมะขามอยู่เบื้องขวา
มีฉลองพระบาททอดอยู่ที่ปลายพระแสงและฐานพระกรนั้นเบื้องล่าง
รวมเรียกว่าเครื่องเบญจสิริราชกกุธภัณฑ์
เป็นนิมิตหมายแห่งการฉลองสิริราชสมบัติ
ล่างลงมาเป็นแพร่แถบสีหงชาติหรือชมพูขลิบทอง
อักษรสีทองความว่าฉลองสิริราชสมบัติครบเจ็ดสิบปี
ปลายด้านขวาของแพร่แถบระบุพุทธศักราช สองพันสี่ร้อย
อันเป็นปีที่เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติ
ปลายด้านซ้ายของแพร่แถบระบุพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า
แสดงการเวลาที่ล่วงมา เจ็ดสิบ ปี ตราบจนปัจจุบัน